เพราะว่าคุณผู้ชมมาดูตัวเลขภาพรวมจากการแถลงของสบค.
ผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันเนี่ยตัวเลขสูงต่อเนื่องเลยจริง
ล่าสุดเนี่ยผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบเจ็ด ราย
เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งร้อยสามสิบสามศพ
รักษาหายแล้วเนี่ยก็ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสอง รายนะคะ
ติดเชื้อสะสม ห้าแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด รายแล้ว
เสียชีวิตสะสม สี่พันแปดร้อยเก้าสิบหก ศพค่ะ
ทีนี้ค่ะลองมาดูในส่วนของเดือนนี้
เดือนสิงหาคมวันนี้ใช่ไหมคะวันวันนี้เนี่ย
มาดูเรื่องของผู้ที่รักษาอยู่ใช่ไหมคะ
รายนี่ค่ะ อาการหนัก สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า อาการหนัก สี่พัน กว่านะคะ ครับ
ใส่ท่อช่วยหายใจ หนึ่งพันสี่สิบสี่ ราย ครับ วัคซีนค่ะ
วัคซีนสำคัญสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
มาดูกันหน่อยว่าฉีดวัคซีนกันไปแล้วมากน้อยขนาดไหน
สะสมรวมฉีดไปแล้ว สิบเจ็ด ล้านกว่าโดส
ผู้ที่ได้รับวัคซีนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมวันเดียว
ตัวเลขอย่างที่เห็นหน้าจอทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองรวมแล้ว
ก็เกือบเกือบสองแสนต่อวันนะต่อวัน
แต่ฉีดสะสมก็คือตัวเลขด้านล่างนะคะ
เข็มหนึ่งก็สิบสามล้านกว่าเข็มสองก็สามล้านกว่าโดส ครับ
ทีนี้ค่ะอยากให้ดูตัวเลขผู้ติดเชื้อ
ของเดือนกรกฎาคมทั้งเดือนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดือนเดียวนะ ติดเชื้อไปเนี่ย หนึ่งแสนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ราย หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมเดือนเดียวอะค่ะ ครับ
ในเดือนกรกฎาคมเดือนเดียวเนี่ยต้องโอ้โหใส่เครื่องช่วยหายใจกัน สองหมื่นห้าพันเก้าสิบหก ราย
เสียชีวิต สองพันแปดร้อยสามสิบสี่ ศพ เดือนกรกฎาคมนี้หนักนะคะ
หนักเลยอะ ตอนนี้ยังมีอีกสองแสนกว่าที่กำลังรักษาตัวอยู่
นี่ไม่นับกับผู้เจ็บผู้ป่วยอุบัติเหตุอะไรต่างที่อยู่
ในระบบที่ต้องเข้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
ท่านผู้ชมครับตัวเลขที่ไม่ลดลงเลยเนี่ย
แล้วตัวเลขหมื่นกว่าหมื่นกว่าทุกวัน
ทำให้วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี
ในฐานะผู้อำนวยการสบค เรียกประชุมสบคชุดใหญ่นะครับ
ณปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่สิบสามจังหวัดที่เป็น
จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มก็คือควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
วันนี้ที่ประชุมสบค เพิ่มอีกสิบหกจังหวัดนะครับ
รวมเป็นยี่สิบเก้าจังหวัดนะฮะเชื่อว่าท่านคงได้ข้อมูลกันพอสมควรแล้ว
ต่างจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เหมือนกับที่มี
มาของสิบสามจังหวัดนั่นแหละนะฮะเคอร์ฟิลล์ห้ามออกนอกเคหสถานเนี่ย
ทุ่มถึงตีสี่งดให้บริการขนส่งข้ามจังหวัดนะแล้วก็ตั้งด่าน
สกัดคุมเข้มด้วยระหว่างเขตจังหวัด กิจกรรมต่างๆพื้นที่สี
แดงเข้มเนี่ยห้ามรวมตัวกันมากกว่าห้าคนนะครับ ร้านอาหารเหมือน ค่ะ
ก็คือร้านที่อยู่ภายนอกทั่วไปเนี่ย ห้ามนั่งทานที่ร้าน
งดจำหน่ายสุราเปิดได้ไม่เกินสองทุ่ม แต่ที่มีเพิ่มเข้ามาเนี่ย
ก็คือในส่วนของศูนย์การค้ากับห้างสรรพสินค้า นะฮะ ค่ะ
คืออย่างที่เราทราบซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดได้ไม่เกินสองทุ่ม
ร้านยาเวชพันธุ์เปิดได้แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย
ณปัจจุบันนี้เดี๋ยวเขาจะเริ่มสามสิงหาคมนะ
ก็คือร้านอาหารร้านเครื่องดื่มในห้างเนี่ยเขาห้ามเปิดเลยใช่ไหม

ไปสั่งที่หน้าร้านแล้วก็ซื้อหิ้วถุงกลับบ้าน
จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือมาตรการที่จะคุมเข้ม
ระยะเวลาก็คือนับจากวันที่สามสิงหาคมไป
นับไปก่อนสิบสี่วันนะฮะสิบสี่วันนะครับก็จะไปประมาณสิบแปดสิงหาคม
แล้วจะประเมินทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง

มันยังไม่ดีขึ้นก็จะต่อขยายไปอีก
อย่างน้อยก็อีกสิบสี่วันก็จะไปสิ้นสุด
ไปชนนู่นสามสิบเอ็ดสิงหาคม
นี่คือมาตรการล่าสุดมติของสบคชุดใหญ่ที่ประชุมกันในวันนี้นะครับ
ล็อกดาวน์เคอร์ฟิลล์เพิ่มเติมเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับท่านผู้ชมครับ
สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า วันนี้นะฮะ
กทมปริมณฑลแสดงเป็นเส้นกราฟสีน้ำเงินค่ะ
จะเห็นได้ว่ารวมๆแล้วอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนรายงานผู้ติดเชื้อทั้งหมด
ก็สะท้อนให้เห็นภาพนะคะว่าตอนนี้เนี่ยการติดเชื้อในกลุ่มพี่น้องประชาชนต่างจังหวัดขึ้นสูงมาที่ มากกว่ากทมและปริมณฑล
ในที่ประชุมยังได้พูดถึงการกระจายวัคซีนไฟเซอร์ที่จะมาถึงเนี่ยนะคะ
ก็คือ ในกลุ่มของบุคลากรทางการแพทย์กระตุ้นภูมิเข็มสาม

โดยท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เรียนชี้แจงในที่ประชุมนะคะว่า
ในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยค่ะ
กระทรวงได้มีการสำรวจความต้องการ
ทั้งกทมและทุกจังหวัดทั่วประเทศ
มีความต้องการวัคซีนไฟเซอร์ที่กระตุ้นภูมิเข็มสาม
ดูแล้วท่าทางน่าจะสิ้นเดือนสิงหาคมเนี่ย

อันนี้ต้องรอฟังกันอีกทีหนึ่งนะฮะต้องรอฟังกันอีกทีหนึ่ง